ที่เรื่องนี้บ้างดีกว่าของดาวตลกคุณดาวคำมิน
แต่สงสัยจะมีเหตุการณ์ที่ขำไม่ออกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ากำลังเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยค่ะ

ดาวคำมินกับตำรวจกาลสินคุณผู้ชม

ที่เรียกตรวจเพราะขับรถเร็ว

ไม่ยอมไม่ยินยอมให้ตรวจใบขับขี่นะคะเพราะว่าไม่ได้ขับรถเร็วแถมบอกรถคันหน้าแล้วก็คันหลังขับเร็วกว่าไม่เห็นจะโดนเรียกเลยจึงเกิดปากเสียงค่ะแล้วก็โต้เถียงกันอย่างดุเดือดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ ผมบอกว่ารถนั้นยังขับ พี่จะเอา
ใบสั่งคุณไม่เอาหลักฐานมาก่อนเดี๋ยวก็ผมบอกว่ารถนั้นยังขับมาไม่ถึงร้อยแล้วผมตามมาพี่ไม่จับกระบะคันหน้าหรอครับ ผมเอาตามกล้องที่เขายิงมาไม่ใช่ว่าผมจะไปจับมั่วนะครับ ไม่เป็นไรเขาเรียกถ้ามีหลักฐานผมก็ให้ครับไม่เป็นไร ถ้าไม่มีผมอ่ามันจะมาพูดอย่างเดียวไม่ได้ครับแล้วก็ออกใบสั่งมานั่นเอง แต่ผมไม่ให้ด้วยใบขับขี่ ไม่ยึดหรอกครับอะไรพี่ผมผิดเอามาเอามา เอามาจะรีบไปว่าปักปังผมขอหลักฐาน ไม่เป็นไรก็จะพูดพูด ไหม ไม่ พี่ขวัญอารมณ์มาเต็มยังไงดีเล่าย่อๆ
เดี๋ยวจะบอกให้เหตุการณ์มันคือแบบนี้นะคะ
พี่ดาวคำมินเปิดใจกับเราผ่านทางโทรศัพท์นะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะคือมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ

ต้องการหลักฐานว่าเขาขับรถเร็วขับเร็วยังไง
ไหนขอหลักฐานหน่อยเพราะปกติเขาไม่ใช่คนขับรถเร็วเลย
แล้วก็ยังมีอีกด้วยนะว่าอะไรป่ะมันมีเหตุการณ์ก่อนนั้นคือ
มีกระบะค่ะที่ขับเร็วกว่าเขาขับแซงคันของเขาไปนะ
แต่กลับไม่ถูกจับอันนี้ก็งงกันไปเลยนะคะ
พอตำรวจนะตำรวจเขาบอกว่ากล้องน่ะมันจับความเร็วจับได้แค่คันของเขา
แต่กระบะมี่ขับเร็วไปแล้วไงขับฟิ้วไปแล้ว
คือกระบะขับแซงพี่ดาวไปแล้วแต่คันพี่ดาวที่ขับช้ากว่าเนี่ยดันโดน
ถูกต้องคุณพี่ดาก็เลยไม่เข้าใจเลยทำไมมาจับเราทำไมแบบนี้นะคะ
เขายอมรับว่ามีอารมณ์บ้าเหมือนกันนะแต่ไม่เคยคิดจะขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
นี่คือเป็นสิ่งที่พี่แจ๊กกะรีนโทรไปหาพี่ดาวขำมินนะไปถามโดยตรงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ตามนั้นนะคะใจเย็นกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ